พาไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดลำปางกันหน่อยนะคะ
เฮียพี่ชายคนโตของบ้านค่ะคุณผู้ชมเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
ถือทั้งปืนแก๊ปทั้งมีดทั้งขวานพ่อกับน้องชายเข้าไปจะยื้อแย่งออกมา
ปรากฏว่าโดนฟันโดนแทงนะคะได้รับบาดเจ็บไปตามตามกันนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปไล่ทำร้ายชาวบ้าน

ตำรวจสภ.งาวจังหวัดลำปางพร้อมด้วยกำลังฝ่ายปกครอง

บุกเข้าไปปิดล้อมบ้านหลังนี้แหละค่ะ
ที่ตำบลบ้านหวดอำเภองาวที่จังหวัดลำปาง
หลังจากที่พี่ชายคนโตก็คือชื่อว่านายชัยยา
คิดถึงคุณอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้ปืนแก๊ป
ยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดตั้งแต่ช่วงกลางดึก
จนถึงตีห้าของเมื่อวานนี้พอช่วงสาย
ก็ยังนั่งค่ะนั่งถือปืนแล้วก็มีดขวานอยู่ที่โต๊ะด้วย
ทีนี้น้องชายชื่อว่าคุณภูเก็ตคิดถึงคุณ

โดยมีฝ่ายพ่อก็คือคุณอนันต์คิดถึงคุณอายุหกสิบแปดปีนะคะ

แต่ปรากฏว่าน้องชายถูกมีดแทงเข้ากลางหลังได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนพ่อก็ถูกขวานฟันเข้าที่นิ้วมือก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่เนี่ยปิดล้อมตั้งแต่สักกี่โมงล่ะ

แล้วก็คอยดูท่าทีพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมจนถึงสี่โมงเย็น

กระทั่งสี่โมงครึ่งตอนเย็น
นายพนมปิงเมืองอายุหกสิบหกปีเป็นเพื่อนบ้าน
บอกเดี๋ยวผมเองอาสาเข้าไปเจรจาค่ะ
สักครู่เท่านั้นแหละผู้ก่อเหตุยอมเลยค่ะ
วางอาวุธแล้วก็ยอมมอบตัว
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สพงนะคะ
ทีนี้น้องชายคนที่ถูกแทงข้างหลังเนี่ยบอกว่า
ไม่ถือโทษโกรธเคืองพี่ชายเพราะขณะเกิดเหตุ
พี่ชายเนี่ยเหมือนคนขาดสติเนี่ยนะคะน้องชายนี่นะ
เปิดแผลให้เราดูแบบนี้ เชื่อว่าพี่ชายเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจค่ะ ครับ
ส่วน นายอนันต์ผู้เป็นพ่อ ที่ถูกขวานฟันที่นิ้วมือ
ยังคงเป็นห่วงลูกชายที่ถูกจับกุมนะพ่อคุณ
หัวอกคนเป็นพ่อยังเป็นห่วงลูกชายนะทำไงรู้ไหม
เอาผ้าห่มไปให้ลูกชายที่โรงพัก
ตอนนี้เหนือหนาวไงเอาผ้าห่มไปให้ลูกชายที่โรงพักนะคะ
บอกว่าพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยฟังนะ
ก่อนหน้านี้ลูกชายคนโตเนี่ย เป็นลูกชายที่ดีมาก
ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาจุนเจือเลี้ยงครอบครัว
บางครั้งพอทำงานหนักอยากทำงานหนักแล้วหนักเข้าไปอีก
เพื่อหาเงินมาเยอะต้องไปพึ่งยาบ้านะ
ต้องไปพึ่งยาบ้าเป็นเครื่องมือช่วยค่ะ
ยาบ้าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะติดสุดท้ายติดยาค่ะ
พอติดยาเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันตามมาก็คือเกิดอาการหลอน
เกิดอาการหลอนก็เลยคลุมคลั่งไปทำร้ายร่างกาย
น้องชายตัวเองพ่อของตัวเองนะคะ
พ่อเล่าต่อบอกว่าสองสามวันนี้ลูกชายมีอาการคุ้มคลั่ง
ก็เลยไปแจ้งกำนันเพื่อประสานให้เจ้าหน้าที่
นำตัวลูกชายไปรักษานะคะเพราะกลัวว่าลูกชาย
เดี๋ยววันดีคืนดีจะไปทำร้ายร่างกายคนอื่น
แล้วก็อยากวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ช่วยปรับปรางยาเสพติด
อย่างจริงจังเพราะในพื้นที่เนี่ยพ่อบอกว่า
ยาเสพติดเยอะมากถูกมากหาง่ายกว่าไวไฟอีกอะค่ะนะ